คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้ฮะผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ไปตามสามีไปดื่มอยู่ร้านยาดองนะครับ
คงไม่พอใจอะพอไปถึงปั๊บคว่าง
เจ้าของร้านเป็นผู้หญิง

โอ้โหตบกันนัวเลยครับ
ใครอยากมีเรื่อง ถามว่าใครอยากมีเรื่อง

มีปัญหา๓๐๐พูด

ไม่ได้ใช่ไหม

ผู้หญิงเสื้อสีขาวครับเปิดฉากตบผู้หญิงเสื้อสีฟ้าก่อนเลย
จากนั้นก็ซัดกันเละฮะ มีการจับหัวผู้หญิงเสื้อสีฟ้ากดลงกระแทกกับพื้นด้วยนะครับ
โดยผู้หญิงเสื้อสีฟ้าพยายามจะสู้นะครับแต่ก็สู้แรงของผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวไม่ไหวครับ
จนมีคนวิ่งเข้าไปห้ามแล้วก็แยกทั้งคู่ออกจากกัน
คลิปนี้นะครับลูกสาวของผู้หญิงเสื้อสีฟ้าเอามาโพสต์ไว้โดยระบุว่า
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมคนในคลิปเสื้อสีฟ้าคือแม่ของเธอ
และในรูปนะครับที่เธอเอามาโพสต์เนี่ยก็คือหลังจากถูกทำร้ายแล้ว
สภาพหน้าตาแม่บวมโอ้โหคุณผู้ชมดูนะฮะนี่แหละครับไม่ต้องอธิบายเลย
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับก็คดียังไม่คืบนะฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่แฟลต์ปลาทองอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีครับ
หรือว่าป้าแดงป้าแดงอายุห้าสิบเจ็ดคนที่ถูกทำร้ายนะครับ
ป้าแดงเล่าบอกว่าเหตุเกิดตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาคมฮะที่เขาบอกว่าพฤษภาไม่คืบหน้าเนี่ย
เหตุเกิดตั้งแต่ยี่สิบมีนาคมเธอตามหาสามีมาที่ร้านยาดอง
กลับบ้านนะครับเธอมาตามสามีกลับบ้าน
เพราะว่าดื่มเยอะไปแล้วเมาหนักไปแล้ว
ก็เลยเทเหล้าใส่หัวสามีแล้วปลาขวดเหล้าลงพื้นครับ

ฝั่งผู้ก่อเหตุบุกมาไม่พอใจที่เธอคว่างขวดเหล้า
มากระชากหัวมาทุบมาตีเธอนะฮะ
ข้ามฝั่งมาที่ร้านขายของชำ
ในกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมได้เห็นไป
ผู้ก่อเหตุก็มาทุบมาตีเธอซ้ำอีกครับ

หลังเกิดเรื่องไปแจ้งความแต่มันไม่คืบหน้าครับ เราก็ไม่คิดว่าผู้หญิงจะ เจ็บเราข้างหลังไง เดินมากลางเกาะแล้ว กระชากหัวทุบใหญ่เลยเอาใหญ่เลยทีนี้ตบตีไม่รู้ ทำไมเขามาตบตีขนาด
ไม่เคยมีอะไรเลยสักอย่างเลยใช่
ไม่ได้เป็นเพื่อนกันไม่ได้รู้จักกัน
แล้วป้าก็ไม่เคยแย่งลูกค้าใคร
นะฮะไปถามอีกฝั่งนึงบ้างนะครับ
ก็คือนางสาวกันทพิมภูลฤทธิ์หรือว่าขวัญอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านยาดองครับที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม
ร้านของชำจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
บอกว่าป้าแดงเนี่ยนะฮะป้าแดงเนี่ยนะครับ
มากล่าวหาว่าเธอไปยั่วยวนสามีของเธอ

ตอนนั้นโมโหก็เลยตบกับป้าแดงไปครับ
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับหมอนวดเลยนะคะ
ที่เขาโพสต์ไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ขวัญว่านวดลูกค้าเสร็จ
ขวัญก็ว่าจะไปแจ้งพรบคอมนะคะ
เพราะว่ามันไม่ตรงประเด็นอะแล้วมันทำ
เขาอ้างว่าพูดถึงว่าการจะแย่งลูกค้ากันไม่
ไม่เกี่ยวค่ะไม่ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ขวัญนี่
ลูกค้าพี่ขวัญมาจากโซเชียลนะคะพี่ขวัญโพสต์เฟสนะคะเขา
เขามาทะเลาะกับผัวเขาแล้วขวดมาคว่างใส่หน้าพี่ขวัญก่อน
พี่ขวัญก็เลยตีตำรวจก็เลยบอกว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็บอกว่าพี่ขวัญไปตีเขาทำไมบอกอ้าวงั้นตำรวจยืน
เดี๋ยวพี่ขวัญลองกว้างหน้าเฉียวดูว่าตำรวจจะโมโหไหม
แล้วอย่ามาเอาเรื่องพี่ขวัญนะพี่ขวัญก็พูดอย่างนี้กับตำรวจจริง
ล่าสุดฝั่งของนางสาวขวัญเนี่ยนะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความเหมือนกันจะเอาผิดนะครับพรบคอมพิวเตอร์
เนื่องจากลูกสาวของป้าแดงเนี่ยทำให้เธอได้รับความเสียหาย
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะครับตำรวจสพปากคลองรังสิต
นะครับจังหวัดปฐุมธานีระบุว่าที่ป้าแดงบอกว่า
ตำรวจดำเนินการล่าช้าเนี่ยไม่ใช่หรอก
ก็ตำรวจเขารอผลชนสูตรบาดแผลของป้านั่นแหละ

ถ้าผลออกเดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำครับ